หัวใจของเธอสตรองมากแพทย์นับประพาของเรานะคะ

เป็นทั้งคุณแม่สุดสตรองและเป็นลูกสุดสตรองเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างที่เรารู้กันดีแหละว่าแพทย์เนี่ยถูกเลี้ยงดูมา
โดยคุณย่าและคุณปู่

แต่จริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นพ่อของเธอเนี่ย

คนที่เธอเรียกว่าพี่อยู่ทุกวันนี้นะคะ

เมื่อสาวแพทย์ได้ไหว้พี่เชษคุณพ่อแท้ครั้งแรก

ส่วนคุณพ่อของน้องเรสซิ่งอย่างเน้นเรสซิ่งเนี่ย

กันค่ะ
เหมือนได้อยู่กันจริงจังในวันพ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนว่าเขาเพิ่งได้กลับมาอยู่ก่อนหน้านี้

อย่างนี้ก็คาบเกี่ยวกันไปกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ยังดีที่สุดท้ายเราก็ยังอุ่นใจว่าอยู่บ้านเดียวกัน

ที่ได้ไหว้คุณพ่อจริงจังค่ะ
ส่วนคุณพ่อของอาเลสล่ะคะคุณเบ้นน่ะ
คือจริงเพิ่งรู้เหมือนกันคือในช่วงวันพ่อ

แล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็พี่เบ้นไปหัวหินนะคะ
เขาก็ยังบอกตอนแรกเขาก็เออมันตรงกันเลย
คือช่วงที่เขาไปหัวหินก็คือเป็นวันพ่อพอดี

ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็มาเจอกันก่อน
ไปเกาหลีไปแล้วรอบนึงก็คือโอเคแล้ว
สตรองไหม

อะไรก็แล้วแต่ผ่านไปได้แบบ

ใช่ซึ่งวันพ่อที่ผ่านมาหลายคนก็จับตามองว่า

ที่จะไปต่างประเทศกันแล้วนะเพราะฉะนั้นหายห่วงได้ความรักยังคงเหมือน